คุณผู้ชมครับประเพณีไทยโบราณของเรามีเยอะแยะมากมาย
หลายพื้นที่ก็แตกต่างกันออกไป
วันนี้เรารวบรวมเอาไว้แล้วมีพื้นที่ไหนบ้างไปติดตามบ้างเลยครับ
หนึ่งเดียวในโลกคำนี้ยังใช้ได้กับประเพณีไทยที่เป็นพิธีกรรมท้องถิ่นประจำพื้นที่หรือจังหวัดนั้นๆ
ให้ลูกหลานได้สืบทอดกันมาอย่างช้านาน
เกือบทุกพื้นที่ในประเทศไทยก็จะมีงานประเพณีที่น่าสนใจ

ต่างกันออกไปตามแต่ละความเชื่อ
ส่วนวันนี้ตลอดข่าวของเราจะมีอะไรมาให้ชมบ้างนั้นไปดูกันค่ะ
หนึ่งเดียวในโลกกับประเพณีการแห่มาลัยข้าวตอก
ซึ่งเป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวอีสานที่ได้ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
ให้คงอยู่เป็นเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นเรื่อยมา
โดยประเพณีนี้จะเป็นการนำข้าวเปลือกมาคั่วให้เป็นข้าวตอกแตก
จากนั้นก็จะนำมาร้อยเป็นสายด้วยความศรัทธา
ก่อนจะนำไปถวายที่วัดเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีการทำพิธีบวงสวงและรำประกอบเพลงมาลัยข้าวตอก
และปล่อยขบวนแห่มาลัยข้าวตอกที่ยิ่งใหญ่สวยงามตระกาลตา
นอกจากความสวยงามให้ได้ชมขบวนในแต่ละปีกันแล้ว
ก็ยังมีการประกวดมาลัยข้าวต่อเพื่อโชว์ความอลังการแบบนี้อีกด้วยล่ะค่ะ
ซึ่งถือเป็นการดึงดูดการท่องเที่ยว
และยังถือเป็นการชวนผู้คนให้ได้มาสัมผัสพลังศรัทธาวิถีอีสาน

หนึ่งเดียวในโลกกับงานบุญข้าวหลาม
ที่วัดบ้านแก่ตำบลศรีพรานอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
ซึ่งประเพณีนี้ก็ทำขึ้นเพื่อเป็นพุทธบูชา
ในช่วงวันขึ้น๑๕ค่ำเดือน๓
เป็นประเพณีที่ยึดถือสืบทอดกันมาอย่างยาวนานค่ะ

ถือเป็นหนึ่งในลักษณะทานเก้าครั้งตามพุทธประวัติ

นอกจากจะเป็นการทำเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแล้ว
ก็ยังเป็นการทำบุญทรงเปรต
หรือเรียกว่าพิธีปุพเปรตพี
เส้นบวงสวงเทวดาหรือเทวดาพลีไปในตัวอีกด้วย
โดยในงานก็จะมีการเดินขบวนแห่ข้าวหลาม ซึ่งหลังจากเดินขบวนเสร็จแล้ว ชาวบ้านก็จะรวมตัวกันเพื่อทำข้าวหลาม และก็กรอกเนื้อข้าวหลามใส่กระ
โดยจะต้องปรุงรสข้าวหลามให้ได้สามรส
นั่นก็คือหวานมันเค็ม
ภายในปีนี้ก็มีการเผากว่า ห้าพัน กระบอกเลยทีเดียว

เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านก็จะนำข้าวหลาม
พร้อมกับอาหารข้าวหวานไปร่วมทำบุญกันที่วัดค่ะ
อีกหนึ่งประเพณีที่เป็นหนึ่งเดียวในโลก
กับประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุ
เป็นประเพณีสำคัญและยิ่งใหญ่
ของชาวนครศรีธรรมราชและชาวใต้
โดยจะจัดขึ้นในช่วงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามของทุกปี
ซึ่งประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุนั้น
เป็นการนำผ้าพื้นยาวไปห่มองค์พระบรมธาตุเจดี
ในวันสำคัญทางศาสนา
ซึ่งชาวนครก็จะร่วมมือร่วมใจกันบริจาคเงินตามกำลังศรัทธา
นำเงินที่ได้ไปซื้อผ้ามาเย็บต่อกันเป็นแถวยาวนับพันหลา
แล้วก็จะจัดขบวนแห่ผ้าขึ้นห่มพระบรมธาตุเจดี
โดยผ้าที่ขึ้นไปห่มองค์พระบรมธาตุเจดีเรียกว่าผ้าพระบท
ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการได้ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนา
แถมยังได้บุญอันยิ่งใหญ่อีกด้วยล่ะค่ะ
ประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุนั้นถือเป็นเอกลักษณ์ประจำเมืองนครศรีธรรมราช
โดยแก่นแท้ก็อยู่ที่การบูชาพระพุทธเจ้าอย่างใกล้ชิด
โดยใช้องค์พระบรมธาตุเจดีเป็นตัวแทนนี่แหละค่ะ
ซึ่งประเพณีนี้ก็เป็นการปฏิบัติต่อเนื่อง
จนกลายเป็นประเพณีประจำจังหวัดและสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน

ประเพณีของแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัด